จะมีการแถลงใช่ไหมที่บอกว่าถ่ายรูปกับคุณสกายใช่ป่ะ อ่ามีไหม

อยู่กับผมแล้วนะครับและทางตำรวจพยายามจะยัดเยียดข้อหาว่าเขาติดสินบนพนักงาน
ทั้งที่จริงเขาโดนรีดไถข่มขู่

ถามว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนไม่สิครับตำรวจต้องมาหาพวกผม

ผมขีดเส้นตายไว้ถึงสามโมงเย็น
คุณสกายมิสเตอร์สกายจะบินกลับประเทศสิงคโปร์ทันที

ก็มาที่ไหนล่ะคุณนะไปที่กระทรวงยุติธรรม

คุณผู้ชมไปพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ไปภารกิจอื่นด้วยก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็ไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อะไรก็ว่ากันไป
บริจาครถครับคุณบริจาครถขนย้ายร่างอาจารย์ใหญ่

เอาไปมอบให้เป็นคันที่สี่นะครับ
คันแรกคันสองคันสามเอาไปมอบให้โรงพยาบาลต่าง
ทีนี้ก็เอามาให้คันที่สี่เป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
รัฐมนตรีก็ขอบอกขอบใจนะ
แต่ทีนี้นักข่าวก็เอ้าเฮียชูเรื่องมอบรถเนี่ย

แต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อน สกายก่อนพยานเนี่ยว่ายังไง เรื่องสกายก่อน
คุณชูวิทย์อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าผมให้เวลาถึงบ่ายสามนะ
ถ้าไม่มาบ่ายสาม พยานจะบินกลับประเทศสิงคโปร์ทันที
ส่วนบ่ายสองเดี๋ยวผมจะเริ่มแถลงข่าว

โรงแรมคุณผู้ชมแกยืนยันเลยว่าเนี่ยไม่นะ
ไอ้ที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจหรือว่าจะสอนอ
หรือว่าจากกองบัญชาการตำรวจนครบานหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ไม่พาพยานไปนะครับและต้องเรียกว่าพยานนะฮะ
เขาเป็นคนที่ถูกตำรวจขู่เข็นรีดไถไม่ใช่การให้สินบนเจ้าพนักงาน
ใช่เพราะว่ามันมีประเด็นนี้อยู่ไงที่คุณชูวิทย์ไปคอมเมนต์ใต้ภาพนี้แหละ
คือเหมือนกับว่าทางเอ่อทางบชนน่ะไปใช้คำว่าคนนี้เป็นผู้ให้สินบนเออ
จะไปยัดเยียดเขาแบบนี้ไม่ได้เขาถูก ข่มขู่เขารู้สึกกลัวไม่ปลอดภัยนะครับ ค่ะ
คุณชูวิทย์อุตส่าห์ร้องขอให้เขามาที่นี่นะครับ
ดังนั้นพวกคุณก็ต้องมาสอบปากคำตรงนี้คุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะครับ

เงินจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท คืนเขาคืนให้เขาไปเถอะ
เพราะไม่ใช่ของไม่ใช่ของกลางนะครับไม่ใช่เงินของกลาง
หากตำรวจต้องการสอบปากคำให้มาหาเขาเอง

ผมพร้อมจะเปิดเผยถึงขบวนการตั้งด่านรีดไถ
ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่ส่งให้ใคร
ซึ่งพบว่าหลังจากเรื่องบ่อนพนันปิด
ผมคิดว่า สังคมก็ชอบ ความจริงเช่นเดียว กับผมก็หัน มาทำเรื่องของตั้งด่าน รีดไถเหมือนกัน
คุณผู้ชมเฮียชูจะแถลงบ่ายสอง
ก็คือจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แหละก็ต้องตามกันแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเฮียชูพูดแบบนี้แล้ว
ฉันอยากรู้ฝั่งตำรวจอะคุณ ฝั่งตำรวจ

พลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดานะฮะ
เผยถึงกรณีที่คุณชูวิทย์โพสต์ว่าอยู่กับพยาน

ปรากฏว่าก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะ
โดยบอกว่าทางพนักงานสอบสวนเตรียมเนี่ยคุณ
เตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไว้ในคดีนี้

ไม่มีการแจ้งข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานนะ
จากพนักงานสอบสวนได้ประชุมหาบริกันแล้ว
ว่าหากเป็นกรณีที่ผู้เสียหายถูกคมคู่
จะถูกมองว่าเป็นผู้เสียหายตามคดีอาญา

เท่ากับตอนนี้คุณสกายก็จะอยู่ในฐานะพยาน
ใช่ค่ะแล้วเห็นเขาบอกว่าเขาเตรียมรูปของตำรวจนะ
รูปตำรวจทั้งสิบสี่นายเลยที่ปฏิบัติงานอยู่วันนั้น

บอกเลยตำรวจคนไหนจำหน้าได้ใช่ไหม
จ่ายตังค์สองหมื่นเจ็ดให้กับตำรวจนายไหน
ส่วนการจะไปสอบพยานที่ต่างประเทศคุณ
ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ได้ทำเรื่องของการขออนุมัติการเดินทาง
ทำวีซ่าเรียบร้อยแล้วหากมีความคืบหน้า
จะรายงานเพิ่มเติมให้ที่จะไปสอบพยานที่ไหนบ้างอะ

โยกย้ายตำแหน่งพันธ์ตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนภูมิกับ

ดำรงตำแหน่งภูมิกับการสถานีตำรวจนครบานหนองจอกนะฮะ
เรื่องนี้ผู้การนครบานหนึ่งระบุเพียงสั้นว่าไม่รู้ก่อน
ต้องรีบขึ้นไปประชุมกับคณะทำงานก่อน
เพื่อเตรียมแนวทางในการไปสอบปากคำผู้เสียหายในคดีสองหมื่นเจ็ดพัน บาทก่อนนะฮะ
ให้ทันเวลาตามนัดหมายก่อนส่วนเรื่องย้ายเนี่ย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะคุณผู้ชมอีกประมาณสักห้าสิบนาที
คุณชูวิทย์จะมีแถลงเราจะเห็นความเคลื่อนไหวเรื่องนี้แน่นอนนะคะ